มีนาคมวันอาทิตย์นะครับกลับมายี่สิบหกแล้ว
โอ้โหแทบจะไม่ได้พักแต่ว่าเพื่อแฟนบอลไทยที่ซื้อบัตรกัน
เต็มสนามความจุเข้าไปดูกันนะครับ
ดังนั้นติดตามกันหน่อยนะครับซึ่งคุณวัชระวัชรพลนะครับ
อยากให้แฟนนั้นเปิดหน้าจอ รอชม เกม ตั้งแต่สี่โมงเย็นเลยครับ

กันแบบทุกที่ทุกทางเลยก็จะเป็นสถานบันเทิงที่ไหนก็ตามนะครับ
เตรียมมา สำหรับแฟนบอลโดยเฉพาะนะครับ เปิดได้เลย นะครับไม่ ติดลิขสิทธิ์นะครับ
เปิดได้เลยอยากชมเกมนี้นะครับในทุกที่
เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนนั้นวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะออกไปพักผ่อนข้างนอกแล้วกลับมาดูเกมไม่ทัน
แต่ยังมีที่พักข้างทาง
นี่คือภาพย้อนไปเมื่อประมาณสิบเจ็ดปีก่อนคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ทำให้ไทยนั้นสามารถเอาชนะไปได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ

แล้วครั้งนี้โอกาสพิเศษเกาหลีใต้มาเจอกับไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นครั้งสุดท้ายนะครั้งนั้นนะครับเมื่อเกือบ
เกือบสิบแปดปีเนี่ยย้อนไปตอนนั้นนะครับ
ซึ่งไทยนั้นได้ประตูทีเก้าสิบห้าจากธวัชชัยนะครับ
แมตช์ที่พิเศษแบบนี้เพราะฉะนั้นไทยรัฐเราจัดเต็มแน่นอนใช่ไหมคุณวรปัตร

แล้วก็ที่สำคัญนะครับเทคโนโลยีในการถ่ายทอดสดเนี่ย
ครั้งนั้นที่ไปที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
แล้วก็ยิงสดด้วยกล้องนะครับเทียบเท่ากับมาตรฐานการถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
เพราะว่าทางเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาค่อนข้างจะฟิกเลยว่ามุมกล้องเนี่ยขอให้ให้เป็นแบบนั้นเลย
ไว้ที่บริเวณหน้าสนามสุพัชลาศัยสำหรับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยที่พลาดโอกาสในการซื้อบัตร
ก็ไปทำกิจกรรมแล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับไปรวมตัวที่นั่นกันได้
กิจกรรมที่สองก็คือให้แฟนฟุตบอลชาวไทยถ่ายภาพคู่กับหน้าจอไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ
พร้อมกับติดแฮชแท็กทีมชาติไทยเชียร์ที่ไหนก็สนุกครับ
เพื่อลุ้นรับรางวัลเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยพร้อมกับลายเซ็นจำนวน ห้ารางวัลนะครับ
ซึ่งระหว่างสัปดาห์นี้คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของทัพช้างศึกทีมชาติไทยผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
ย้ำอีกครั้งนะครับเราเปิดโทรทัศน์รอชมกันเจอกันหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
ส่วนทุ่มครึ่งนั้นเกมจะเริ่มแข่งขันครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ
เราติดตามความพร้อมของเกมทั้งสองทีมคู่นี้นะครับไทยเกาหลีใต้
แล้วก็ย้อนรอยกันหน่อยนะครับว่า สิบเจ็ด ปีเกือบ สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เกาหลีใต้นั้นมีเส้นทางอย่างไรและการเจอกันในครั้งนั้นมันสนุก